ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักบางคู่จะมีปัญหาอึดอัดขัดใจ
แต่บางคู่กลับมีเกณฑ์ดีจะได้จัดงานมงคล
คนมีคู่แล้วระวังขัดแย้งทางการเงิน
คนที่เพิ่งแต่งงานยังไม่สมหวังเรื่องทายาท
สุขภาพจะเจ็บป่วยจากการบริโภคมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเร็วกว่าปกติ
มีอุบัติเหตุแต่ไม่รุนแรงจะได้ข่าวญาติพี่น้องบุพการีเจ็บป่วย
การเงินอยู่ในสภาพคล่องสมดุลดี
รายได้หลักจากงานในหน้าตัวแทนได้ค่าคอมมิชชั่น
รายจ่ายจะเป็นด้านท่องเที่ยวเดินทางลูกหนี้มาจ่ายตรงเวลา
การงานจะเหนื่อยไปตลอดเดือนขาดเงินหมุนเวียนในธุรกิจ
ติดขัดบริหารจัดการเล็กน้อยไม่มีหวังเรื่องตำแหน่งหน้าที่
มีงานเพิ่มแต่รายได้คงเดิม
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทย